กินล้างบาง
เห็นบรรยากาศเหนือแบบนี้เราไม่ได้อยู่เหนือนะพี่

พี่ไม่เคยเห็นอะไรที่แบบใหญ่ขนาดนี้

พี่เอาไก่ไปฝากเมียพี่ที่บ้านด้วย

กินล้างบางมาแล้วครับ
วันนี้เราจะมาตะลุยร้านดังเด็ดโดดกันอีก

ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่เจ้าแซคพิธีกรสุดหล่อเพียงคนเดียว
แต่เรายังนัดแขกรับเชิญมาตะลุยกินล้างบางในย่านสวนผักกรุงเทพมหานคร
กับพวกเราในวันนี้อีกด้วย
เมนูวันนี้จะเด็ดแค่ไหน

ไปชมกันเลยครับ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

ไม่ยุ้ยญาติเยอะก็ไม่ใช่ อ้าวเหรอครับ
เออ อะล้อเล่นนะครับ

หมดเลย วันนี้เตรียมตัวมายังไงครับพี่ เตรียมตัว

แล้วอยู่ไหนอะ อ๋อสวนผัก เราอยู่สวนผักครับผม

เฮือนลำพูนครับพี่ เฮือนลำพู

นำมาให้พี่ ถ้าพร้อมแล้วบางไซล้านไซที่ว่า

เราจะตะลุยกินให้ถึงที่
ไปกินให้หมดบาง ใน กินล้างบาง เรามาประ

ดังแห่งย่านสวนผักที่
มีชื่อว่าเฮือนลำพูนโอ้โห
อาหารเหนือที่ถูกกล่าวขานว่า

เลยเจ้า นอกจากจะ
โด่งดังเรื่องรสชาติแล้ว

ก็ได้กลิ่นอายเมืองเหนือสมกับที่ชื่อเฮือนลำพูน
นอกจากนี้ทางร้านก็ยังมีสวนปลูกผักต่างด้วยตัวเอง
เพราะต้องการคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกท่าน
มาเราไปฟังคำยืนยันจากปากเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับเชิญ

เป็นเจ้าของร้านเฮือนลำพูนครับผมที่ตั้งอยู่ถนนสวนผักครับตลิ่งชันนะคะ
สูตรต่างๆเนี่ยก็มาจากครอบครัวนะครับ โดยมีคุณยาย คุณแม่ คุณป้า
ที่ช่วยกันทำส่วนใหญ่ผักของที่ร้านเนี่ยจะเป็นผักพื้นบ้านนะครับที่เราปลูกเอง
โดยจะมีคุณยายคุณตาที่ชอบทำสวนอยู่แล้ว
มีวัตถุดิบต่างๆที่มาจากทางเหนือก็จะเป็นพวกมะแขว่น
พวกเครื่องเทศอะไรพวกนี้เรารับมาจากทางเหนือหมดเลย
ก็ฝากตัวนะครับผมร้านเฮือนละปูนนะครับ
อยู่ตลิ่งชันกรุงเทพนะครับ มาทานกันได้นะครับ
น่ากินไหมครับพี่นุ้ยครับ ทุกอย่างเลยบนโต๊ะนี้
เดี๋ยวมาเริ่มกันที่เมนูแรกกันเลยดีกว่าเป็น
เขาบอกว่าเป็นเมนูกินเล่นก็ได้ออเดิฟ

ข้าวหนุกงาทอดครับผม
มาเรียกน้ำย่อยด้วยข้าวหนุกงาทอด
ข้าวเหนียวคลุกงาม่อนที่ปลูกบนที่สูงจากทางภาคเหนือ
เมนูทานเล่นประจำร้านที่คนนิยมสั่ง
เพราะอร่อยและมีคุณค่า
จานนี้ไม่ว่าจะทานเล่นหรือทานแทนข้าวเหนียวก็เฉียบทั้งนั้น

ใช่ครับนี่ก็มีผสมผสมของน้ำผึ้ง

มะขามเปียกนะครับ
กรอบนอกนุ่มใน หอมกลิ่นงาม่อน

มีความกรุบกรับกรุบกรับของงาม่อนด้วย
ต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะงาม่อนก็คืองาขี้ม่อนนั่นเอง
นะฮะเป็นธัญพืชที่ปลูกทางภาคเหนือ
นะฮะมันอร่อยนี่ขออีกคำ

อย่างนั้นผมให้พี่นุ้ยเหมาหมดเลย

เมนูต่อไปครับนี่ยำมะเขือยาวกุ้งสดครับผม
วิธีการทำเขานะครับผมก็

ไปย่างกับเตาถ่านครับผม

นี่ยาวนะเขาต้องไปลอกอะไรไหม

มะเขือยาวเขาก็รสชาติดีนะผมว่า

ทางภาคกลางเรียกมะแขวนนะครับผมแต่ถ้าภาษาเหนือจริงแล้วเขาเรียกว่ามะแข่น
กลิ่นทางภาคอีสานกับทางภาคเหนือจะแตกต่างกันเลย
ทางภาคเหนือก็จะรู้เลยว่ามาทางภาคเหนือ

อืม อืมครับ

แค่นี้มันผมว่ามันไม่พอเราแล้วครับ

น้อยไปเหรอ อะจัดชุดใหญ่มาเลยหนึ่งสองสาม โอ้โหนี่เอามาทั้งไร่ทั้งสวนเลยปะเนี่ย น้อยไป ใช่ เพราะเขาปลูกเองไง
แล้วมันยังไงอะ ก็จะมัน อุ้ยกรอบนะ
กินมากแล้วก็กินกับนี่ในลาบนี่นะ อุ้ยฟินไหมฟิน
อืมคือรสชาติเขาว่ารสชาติกลางๆดีนะครับ ไม่ แล้วก็หอมแบบเครื่องของเขาอะ เออ กินได้กินได้หมด เครื่อง
เหนืออีสานนี่เขาจะแตกต่างกันนะหน้าตาอาหารเนี่ยนะรสชาติก็จะแตกต่างกันด้วย
ใช่ครับ อ่าทางลาบเหนือนี่ก็จะได้กลิ่นของอะไรมะแขวน
มันจะหอม จะหอมจะนัวแตกต่าง

คือไปแช่ในน้ำเปล่าสามวันนะครับผม
เหมือนกับเอาไปดองให้กลิ่นไม่ฉุนนะครับผม
สำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบทานหน่อไม้ก็ทานได้

ผิดกับแกงหน่อไม้แต่ละภาคเลยนะครับ

ภาคใต้นี่ก็อีกแบบหนึ่งเขาเรียกแกงเหลือง
หน่อไม้เขาแบบคือรสชาติไม่ฉุนจริงครับ

มีความนัวๆมีความเค็มๆนิดๆ
ต่อไปครับคุณแซคไก่ย่างมะแขวนครับ

นี่ไก่ย่างมะแขวน
มาที่ทีเด็ดประจำร้านอย่างไก่ย่างมะแขวน
ไก่บ้านโคราชที่เลี้ยงด้วยสมุนไพรสดสะอาด
หมักด้วยเครื่องปรุงสูตรลับ
และย่างจนได้ไก่ย่างเนื้อนุ่มแน่น
หอมสมุนไพรโดยเฉพาะมะแขวน

ไก่ย่างนี่เขา ไปคลุกเคล้า

เหรอ นะครับผมเครื่องหมักเขาอะสมุนไพร
นอกจากหมักด้วยสมุนไพรแล้วนะครับผม

ให้กินแต่ข่าตะไคร้พวกใบมะกรูดอะไรพวกนี้ครับ

เลี้ยงสิเขาให้ข้าวเปลือกเขาอะไรกิน

มันได้กลิ่นสมุนไพรติดกับตัวไก่ที่เรากำลังทานอยู่เลย

มาที่เมนูตำกันบ้างครับ

เป็นเมนูที่หากินยากมาก
เพราะว่านานจะได้กินทีนะครับ
เขาเน้นเลยนะเป็นกระท้อนปุยฝ้าย กระท้อนปุยฝ้ายข้อดีของมันก็คือแบบมันปุยๆเลยอะเนื้อก็แน่นๆด้วยอะ การตำ
กระท้อนร้านนี้นะครับบอกเลยว่าไม่เหมือนร้านอื่นนะ
ครับร้านอื่นเขาจะใส่ปลาร้า ร้านนี้ ใส่ครกครับผม แล้วร้านนี้
ไม่ใส่ปลาร้าจริงครับใส่กะปิครับผม เน้นกะปิครับ อ๋อมีกลิ่นกะปิ
ร้านนี้ครับ อ่า เนื้อกระท้อน
คือหอมมากนะ หอมอะ เฮ้ย ไม่ได้หากินง่ายๆนะครับ
ครับจะมาบอกว่าเอ้ยโหตำกระท้อนทำไมต้องขึ้นโต๊ะด้วย
ครับ อร่อย ดูเนื้อเนี่ย มีความหวานของกระท้อนนะครับ
กระท้อนหวานอมเปรี้ยวแล้วก็แบบได้กลิ่นหอมของกะปิ
มันนัวนะ ใช่ใช่นัวอร่อยเลยล่ะ อ่า นัวกะปิ
เดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่นะพี่ขอรบกวนหน่อยเนาะ ครับผม
พี่เอาไก่ไปฝากเมียพี่ที่บ้านด้วย เอาไก่หรือว่ากระดูกไก่ครับ จะบ้าเหรอเมียพี่ไม่ใช่แมวเอาสักตัวหนึ่งเลย ไม่ต้องย่างเมียพี่ชอบเอาดิบๆลากไปกินในน้ำ ได้ครับแล้วจัดการ ให้เอาละครับพี่นุ้ยครับหลังจากที่เราทานของคราวมาแล้ว ครับผม ก็เดี๋ยวมาตบของหวานล้างปากกันบ้าง นี่น้ำครับผมอันนี้คือน้ำอะไรครับ ของข้าวของข้าว นี่ก่อนอื่นน้ำก่อนเลย
เสาวรสโซดา อันนี้ของผมนะครับ
น้ำอัญชันมะนาวโซดา ครับพวกนี้น้ำพวกนี้จะกินบำรุงสุขภาพทั้งนั้นแหละ
จิบแรก ลืมลูกลืมเมีย จิบที่สองลืมหนี้ลืมสิน
จิบที่สาม ลืมไปแล้วมุกตกไหม
เฮ้ยน้ำอย่างเดียวไม่ได้แท็ก นี่คือข้าวต้มมัด
ถ้าพูดถึงเรื่องข้าวต้มมัดนี่เป็นอะไรที่ปมในใจผมมากพี่
มันปมยังไงฮะ ครับ ยายผมทำ ทำแล้วผมก็ไปขาย
ไปขายจ้ะ เราซื้อ เขาถามว่า เออ เออ อ่า แล้วเราว่าไง อยู่ที่ตลาด บังเอิญฝรั่งจะมาซื้อไง อืม เดินเข้ามาถาม you you ชี้ใส่ข้าวต้มมัด How much how much งงเลย how ไม่ได้มัด แม่ how much
คือบอกได้เลยว่าข้าวต้มร้านนี้เขาทำเองครับที่นี่ครับ กะทิก็เป็นกะทิสดๆครับ ใช่แล้วก็น้ำตาลนะครับเขาทำมาจากน้ำตาลมะพร้าวจะทำให้ข้าวต้มหอมแล้วก็ มีความหวานมีความมัน ครับผม ทำเองด้วย ห่อกันสด ๆข้าวเหนียวก็นึ่งกันสดๆ อืมอืม ไม่เหมือนข้าวต้มมัดที่อื่นที่เคยกินมาใช่

จนต้องซื้อกลับบ้านฝากภรรยาเลยทีเดียว หากคุณผู้ชมท่านไหนเป็นสายอาหารเหนือต้องห้ามพลาดร้านนี้เด็ดขาดนะครับ
นอกจากนี้ยังมีเมนูหลากหลายทั้งไทยเหนือและไทยอีสาน
ทางร้านเขาใส่ใจทุกจาน
มาทานกันได้ที่เฮือนลำพูนสาขาสวนผัก
ในวันอังคารถึงวันอาทิตย์หยุดวันจันทร์
เวลาเก้าโมงเช้าถึงสามทุ่ม
รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
กินล้างบาง

เราอยู่ที่ร้านเด็ดนะครับในย่านสวนผักครับพี่นุ้ย

ผลักเลยล้ม ว้ายเดียว อะ เออ

เราอยู่ที่ร้านนัวแซ่บแบบอีสานนะครับ

สดรสแซ่บสะอาดราคาสบายกระเป๋าครับพี่นุ้ยครับ

นั่นก็คือร้านเด็ดร้านเล็ก

นัวแซ่บแบบอีสาน

ส่งตรงจากจังหวัดมหาสารคาม
โดยมีแนวความคิดการเปิดร้าน
เพราะหัวใจที่รักบ้านเกิด
และเพื่อสืบสารประเพณีอีสานผ่านทางอาหารโอ้โห
นอกจากรสชาติที่แซ่บเสด็จแล้ววัตถุดิบที่ร้านยังทำเองแทบทุกอย่าง
และส่งตรงจากแหล่งของดีประจำถิ่นโอ้โหแซ่บนัวอีหลีเด้อ
สวัสดีค่ะแม่น้อยจากร้านนัวแซ่บแบบอีสานนะคะ
ร้านเราจะเป็นอาหารอีสานที่เราทำทานกันที่บ้าน
จุดเด่นของอาหารร้านของนัวแซบเนี่ยนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของอาหารอีสานโบราณ
ซึ่งใส่ใจในความอร่อย ความสะอาด ความสด แล้วก็คัดเลือกวัตถุดิบที่เด็ดๆที่สุดมา
เช่นไข่มดแดงหอยนาแล้วก็น้ำปลาร้าเราก็จะคัดสรรที่สะอาดอร่อย
ซึ่งคนอีสานที่แท้จริงมาชิมแล้วจะรู้เลยว่านี่คืออีสานตัวจริง
มาเด้อจ้ามากินอาหารอีสานของแท้จากคนอีสานแท้ๆเด้อจ้า
อร่อยเฉียบเนียบจริงๆต้องนัวแซ่บแบบอีสานค่ะ
พี่ไม่เคยเห็นอะไรที่แบบใหญ่ขนาดนี้ อลังการมากเลยน้องแซค อลังการใช่
เริ่มกันที่เมนูแรกครับพี่นุ้ยครับ ครับ อูหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นครับ
ขลุกขลิก เออคิกขุมันน่ารักไป งั้นพี่ต้องลองแล้วล่ะ นะครับผม เอาเลยครับ
มีหมูด้วยหน่อไม้ด้วยน้ำลายแตกเลยใช่ป่ะ
เหนือมาแล้วนะครับเจออาหารอีสานนะน้ำลาย น้ำลายสอเลยนะ มันต้องจวดจ้าดครับ
ครับ ทำไมต้องน้ำลายสอด้วยน้ำลายหอน้ำลายอน้ำลายยอ
ไม่ได้ครับ นั่นแหละสิพี่ก็แปลกใจเด็กๆเขาสอนมางั้น
แซ็คต้องกินพี่เป็นคนชอบกินอาหารอีสานด้วยอยู่แล้ว
แล้วมาเจอแบบนี้มันกลมกล่อมอะแล้วก็น้ำราดเขามันขลุกขลิกขลุกขลิกเนี่ย อ่า
อร่อยด้วยนะแล้วหน่อไม้เนี่ยมันก็นุ่มอะ

เขาต้องใช้หมูสามชั้นใช่ไหมแซค ใช่ครับ คือแต่ก่อนเขาใช้หมูแดงนั่นแหละพี่
หมูแดงมันแพงครับก็เลยหันมาใช้หมูสามชั้น หมูสามชั้นพี่ว่าเข้าสุดนะ
คือมันกลมกล่อมมากมันหอมขาดตะไคร้ใบมะกรูดกลมกล่อมมีความนัวนะครับ
แล้วก็มีความเค็มของน้ำปลาร้านิดนึง พอดีพอดี ครับผม ไม่เผ็ด
เด็กก็ทานได้ครับเมนูนี้นะฮะ มาเลยอันนี้
ไปที่เมนูต่อไปครับแกงปลาย่างผักหวานไข่มดแดงครับ
แล้วไข่มดแดงนี่มีกินตลอดเลยเหรอเนี่ย ใช่ครับเขาบอกว่ามีกินตลอดปีนะครับ
อันนี้ครับผมอันนี้เป็นไข่มดแดงจากเพชรบุรีครับ
เพราะว่าเมืองเพชรบุรีนะมันมีป่าที่อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์
ใช่ครับผักหวานก็หายากอีกผักหวานนะตามฤดู เขาเอาอะไรปลาเอาปลาอะไรมาย่าง
ปลานี้ก็เป็นปลากดนาครับผมซึ่งเป็นของหายากเหมือนกันครับปลากดนาครับ
เดี๋ยวลองรสชาติมาหน่อยเนาะ ครับ
คำแรกเลยนะกินเข้าไปปุ๊บครับ หอมกลิ่นปลาย่างก่อนเลยอ่า
อันดับแรกแล้วไข่มดแดงก็มาแบบกัดเข้าไปนะเป๊ะเป๊ะ
พี่ว่าหากินยากไหม ส่วนน้ำแกงของเขาอะคล้ายๆกับอูหน่อไม้นะ
มีความนัวของปลาร้าซึ่งมันกลมกล่อมและลงตัวมาก
ขาดอยู่อย่างเดียวเนี่ย นี่ อืม ไวไหมครับทันใจ
ช่วงนี้นะมันจะอาจจะแบบใช้ช้อนฟุ่มเฟือยเยอะแยะไปหน่อยนะ
แต่ต้องใช้คุณผู้ชมเพื่อป้องกันแม้ต้องใส่กาดอย่าตกแต่อย่างเงี้ย
ได้ เพราะว่าเราก็ตรวจมาแล้วด้วย ใช่ครับ
ไปแล้วใช่ไหมไปหาหมอแล้วเจอไหม ไม่เจอโรค ไม่เจอครับ
ไม่เจอหมอครับ อะเมนูน้ำน้ำผ่านไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวมาต่อกันที่เมนูแบบตำกันบ้าง อ่า
ตำถาดเงินแสนครับผม ตำถาดเงินแสน
และน้ำปลาร้าเพิ่มความนัว
รสชาติจัดจ้านเสิร์ฟในถาดพร้อมกับเครื่องเคียงแบบจัดเต็มทั้งกุ้งหมึกหอยหลากชนิด
เส้นขนมจีนและผักมากมายโอ้โห
มีตำถาดเงินหมื่นครับ ตำถาดเงินแสน แสน ตำถาดเงินล้าน
ทำไมเขาถึงเรียกตำถาดตำถาดที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
ที่ไปที่มาคือสมัยก่อนคือคนอีสานครับผมเวลาที่ไป ลงแขกเกี่ยวข้าว
ถ้วยจานมันไม่พอครับพี่นุ้ยครับ ก็เลยเอาผ้าถาดอะ มันอ่าใช่
ใหญ่ๆอะครับนั่นแหละครับผมตำส้มตำแล้วโค้กใหญ่ๆเลย
มาหือมาเลยแล้วก็เท วุบ ความโคกลงไปในถาดโค้กลงไปครับผม
แล้วก็เครื่องเคียงก็มีอะไรพวกนี้ด้วย ข้าวเหนียว ติ๊บไป ใช่ใช่ ก็หาแบบ
พวกหอยเชอรี่พวกหอยนาอะไรพวกเนี้ยมาวางเป็นเครื่องเคียง มาลวกมาอะไรไป
ใช่ครับ เขาเลยเรียกว่าตำถาด อืมมันถึงใหญ่โตขนาดนี้ ใช่ครับ
ใช่ครับแต่อันนี้มีหอยเยอะมากมันมีเครื่องเคียงเยอะ
พี่ลองหอยหวานก่อนแล้วกัน นี่นี่นี่นี่ ได้ครับ อืมโอ้โห
แล้วก็มีหอย
และที่สำคัญนะครับปลาร้านะครับทางร้านเป็นคนทำเองครับ
พี่นุ้ยครับไม่น่าล่ะทำไมปลาร้าเขาถึงหวานมีความนัว
ไม่มีกลิ่นจนเกินไป ผมว่า หอม มันกินเข้ากับอันนี้มากเลยนะ
ชอบชอบชอบ เผ็ดเผ็ด แต่เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็บอกเจ้าของร้านเข้าไป อืม
เนาะไม่ได้ปรุงให้ได้ ต่อไปก็หอยอีก เมนูหอยไปแล้ว ต่อไปก็หอยอีก
ลงเรือน้อยรอยวน มาถึงฝั่งทนแล้วก็มาขายหอย
มีทั้งหอยเล็กหอยน้อยมีทั้งหอยใหญ่และหอยย่อยมีทั้งหอยน้อยตัวนิดนิดเดียว
ไอ้หอยโตๆฉันเอาไว้โชว์กลางรำไอ้หอยดำๆคัดถึงน้ำไปเลยเชียว
หอยล่วงหอยโหลขายกิโลละบาทเดียวหอยบิดหอยเบี้ยวซื้อบาทเดียวแถมสามกิโล
ชอบหอยอะไรก็มาเลือกเอาเอง อย่ามัวนั่งเล็งเดี๋ยวหอยโมโห ชอบหอยไปฟังใน YouTube พี่ลองไหม เออไป กำลังสนุกเลยครับชอบชอบ
ช่วยไปฟังหน่อย ฟังหน่อย ครับผมอันนี้เป็นเมนูหอยนาแจ่วใบมะขามครับผม
หอยนาได้ยินแต่ว่าแจ่วใบมะขามแล้วไม่เคยเห็นไม่เคยกินด้วย

เอาใบมะขาม เอาใบมะขามมาแล้วก็มาโขลกมาโขลกมาโขลกมาโขลก
ต้องเอายอดมันเท่านั้นครับ เพราะมันมีความเปรี้ยว
ใช่ครับวิธีกินหอยนานะครับมันต้องจับมาทั้งเปลือกเลย
เปลือกก่อน แล้วก็ ตัก ครับผมแล้วก็ตัก น้ำจิ้มมานะครับ
แล้วก็ลาดลงไปเลย เฮ้ยไม่เหมือนที่อื่น
ใช่ครับผม ที่ตื่นต้อง ดึงหอยออกมาก่อน
แล้วก็จิ้มลงไป อันนี้ใช้หยอด อันนี้เราต้อง ใช้หยอดครับผม
ได้กลิ่นใบมะขามอีกแล้ว ใช่ครับมีความเปรี้ยวๆนะ
ไม่ต้อง แล้วก็ได้ความเคี้ยวได้ความมันแบบของหอย
หอยเอามาจากนู่นเลยส่งตรงจากอุบลราชธานี

ยำนัวแซ่บกุ้งดอง
มีทีเด็ดอยู่ที่กุ้งดองตัวใหญ่
ดองกับน้ำสูตรของทางร้าน
เป็นยำที่ปรุงด้วยน้ำปลาร้า

ตามด้วยกุ้งดองเนื้อแน่นสด
รสชาติอร่อยหวานกรอบ

แนะนำเลยครับผม

แล้วก็มายำกับน้ำปลาร้าครับผม

ตรงนี้นะน้ำปลาร้านี่ต้องมีเลยเนี่ย
ถ้าเป็นกุ้งแบบไม่ใช่น้ำปลาธรรมดาก็ ปกติอ่าครับ

มีความเค็มๆความหวาน เค็มๆเปรี้ยวๆเออ

ที่สำคัญเคี้ยวไปแน่นปั๊บเลยนะ
มีความเค็มนิดอมเปรี้ยว

ที่อยู่ในตัวกุ้ง มีความนัวของ อะไรฮะ
ลาร้าครับ ราคาก็ไม่แพงครับแค่ร้อยห้าสิบบาท เอาละครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมกับพี่นุ้ยนะครับ
ชิมมาทุกเมนูแล้วบอกได้ว่าแซ่บอีหลีครับพี่น้องครับและร้าน
เด็ดในวันนี้นะครับร้านนัวแซ่บแบบอีสานนะครับบอกได้เลยว่าอร่อยเฉียบ
ร้านนัวแซ่บแบบอีสาน

คุณผู้ชมได้มาลองกับตัวเองจริงครับพูดแล้วน้ำลายแตกจวดจ้าด
โอ้โหร้านนัวแซ่บแบบอีสานอยู่บนถนนสวนผัก
ตรงข้ามซอยสวนผัก ยี่สิบสาม เปิดทุกวันเวลา เก้าโมงครึ่งถึง สามทุ่ม
มาตามรอยกันได้เลยครับ
โอ้ยอิ่มเลยแซคขอบใจมากน้องรักโอ้ย ครับผม
ยังไม่อิ่มสิครับเพราะว่าเราต้องไปต่ออีกร้านหนึ่งครับ
เฮ้ยไปอีกเหรอ ใช่ครับผมและที่สำคัญนะครับ
เราต้องไปทำภารกิจเพื่อท่านผู้ชมด้วยครับเดี๋ยวพาขึ้นเครื่องบินเลยดีกว่า
เครื่องบินไปไหน นู่น โยโกฮามา โยโกฮาม่า
มึงไปทำไมที่นู่น เดี๋ยวจะพาไปกินอาหารญี่ปุ่น
รับรองว่าร้านต่อไปนะครับโดนใจท่านผู้ชมแน่นอนครับ
เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่า เฮ้ยไม่ไม่ไม่โดนใจพี่อะ
โดนใจแซคโดนใจพี่ดิ อันนี้ร้านนี้นะ
อาจจะโดนใจท่านผู้ชม ใช่ เอาเอาใจคุณผู้ชม
ก็แล้วแต่แล้วแต่เลย เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าพี่

ล้างบาง ถึงแล้วครับพี่นุ้ยครับ นี่นะครับร้านโดนของเราครับ ครับ
เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น บรรยากาศดีมากเลยนะเนี่ย
แล้วก็ข้างๆครับ มีสวนหินด้วยครับผม สวนหิน สวยงามมาก
ร้านนี้แบบปลอดโปร่งมากครับผมแล้วก็ลมเย็นสบาย นอกจากมากับพี่
ข้างนอกจะโดนใจแล้วนะ เป็นไง ข้างในครับอาหารยิ่งโดนใจโดนใจ
บรรยากาศก็ดี เข้าไปเลยดีกว่าน้อง ครับผม เอาแต่แอร์เย็นๆ
ร้าน
จุดนัดพบปะสังสรรค์ท่ามกลางบรรยากาศเป็นกันเอง
ผสมผสานความเป็นญี่ปุ่นอันเรียบง่าย
ที่มีเมนูอาหารหลากหลาย
ทั้งอาหารทานเล่นไปจนถึงอาหารอิ่มท้อง
แต่นำเสนอในราคาสบาย
ก็โดนใจทั้งนั้นครับผม
ร้านนี้เปิดมา สาม ปีกว่าแล้วครับ ร้านอยู่ที่ซอยสวนผักซอย ห้า ครับ
เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์อิซากายะ ซึ่งเราปรับเปลี่ยนให้ตอบโจทย์ทั้งคนของครอบครัว
รวมถึงคนกินดื่มด้วยเราใส่ใจกับทั้งวัตถุดิบรวมถึงบรรยากาศ
อย่างตัววัตถุดิบทุกอย่างสดใหม่อยู่แล้วรวมถึงวิธีการปรุงต่างต่างอะ
ก็คือเหมือนทำให้กับคนในครอบครัวของเรากินเอง

กินยังไงครับน่ากินไหมครับพี่นุ้ย

บอกเลยว่าเฮ้ยเฮ้ย

โอ้นี่ร้านที่สาม
แล้ว สุดยอดครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไหนครับ
ต้องบอกว่าชื่อร้านของเขานี่ก็คือ
ก็คือแปลว่านั่งกินนั่งดื่ม

ไม่ใช่มากินเล่นกรุบกิ๊บกรุบกิ๊บอะไรแค่นี้นิดหน่อย

เอาแบบชุดนี้ก่อนไหมเสียบไม้ย่างรวม
เรียกน้ำย่อยด้วยเมนูพื้นฐาน
ก็ต้องมีนั่นก็คือ
เมนูเสียบไม้ย่าง
โดยชุดเสียบไม้ย่างรวมนี้
รวมทั้งหมูไก่เนื้อ
ให้อร่อยกันแบบครบทุกชนิด
ทานเล่นร้อนจิบกับเครื่องดื่มเย็น
เป็นชื่นใจโอ๊ยฟิน

ป๊าบนี่ชิ้นใหญ่นะฮะคุณผู้ชม

จะออกแบบเค็มๆหวานๆนิดนึง
พี่กำลังจะบอกว่าแล้วน้ำซอสที่เขาราดมา
เพื่อเอาไปย่างมันหอมแล้วก็มันก็อร่อยด้วย
เขาหมักเขาเคล้าอะไรกันมาเรียบร้อยแล้ว ครับ

มาเลย แซลมอนพาวุโทนิก

เนื้อมันจะแน่นมากเห็นไหมเห็นไหม

นี่นี่นี่เห็นไหมดูเนื้อฮะคุณผู้ชม
พี่ว่ามันอร่อยกว่าช่วงตัวนะ
ใช่หัวของปลาแซลมอน

รสชาติก็จะมีความแบบหวานนิด

มันความอร่อยมากเนื้อมัน แน่นมาก แล้วพี่ชอบตรงน้ำราดมัน เนื้อ แน่นเนื้อสด
อะแจ็คต่อไปเป็นอะไรน้อง สเต็กกุ้งลายเสือแซ่บครับผม
ตัวนี้เลย ตัวใหญ่ๆเน้นๆเลยครับ
โอ้กลิ่นหอมมาก หอมเครื่องยำ
เนื้อกุ้งอร่อยนะ เครื่องยำเป็นสไตล์แบบเขาเรียกพล่า
ยำก็อีกแบบหนึ่งเป็นพลาก็อีกแบบหนึ่ง
พี่ว่าเครื่องผ้าเขาอร่อยมันถึงเครื่องอร่อยเลยนะ
กุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆนะครับผมแล้วน้ำยำก็ซึมเข้าไปในตัวกุ้งนะครับ
ของสดสดมันจะดี ไปกินของที่เขาฟรีซไว้แช่ไว้หรืออะไรเงี้ยพอ ครับ
ออกมาทำหลุดมั่งลุยมั่งเละมั่งกินไปมีกลิ่นมั่ง
ต้องอย่างนี้โดนนะโดนโดนโดนต่อไปต่อไปครับ
มาที่เมนูต่อไปนะครับกับแซลมอนวิลเลจเซ็ตนะครับผม
เมนูรวบรวมแซลมอนชนิดต่างทั้งซาเซมิ
ข้าวปั้นแซลมอนแบบเบิร์นสุกไข่ปลาแซลมอนและไข่หอยเม่น
เสิร์ฟมาในเรือไม้ลำใหญ่เหมือนยกหมู่บ้านแซลมอน
มาอยู่ตรงหน้าเลย จุใจคนรักแซลมอนครับ
เซตนี้มีอะไรบ้างครับน้องแซค ก็มีเนื้อปลาแซลมอนสดนะครับผม
แล้วก็มีอูนิไข่หอยแม่นครับผม แต่อยู่ในไข่ไก่ ไข่หอยแม่น
ท้องปลาแซลมอน สาหร่ายทอด แซลมอนชุบแป้งทอด แซลมอนโรล
โอเค แซลมอนนะอ่า บางทีนะเขาก็จุ่มลงไปเลยนะครับ
แต่ถ้าให้ได้รสชาติจริงๆนะ ดึงอันนี้มานิดนึง ต้อง
โปะลงไปนี่ กินแบบเพียวๆเลยนะครับไม่จุ่มช้อนนะครับ
ก็ได้ก็ได้ มันจะได้รสชาติเนื้อปลา ครับ
เต็มปากเต็มคำกันเลยทีเดียว
ซาบซึ้งจนน้ำตาไหลเลยครับพี่นุ้ย กินของอร่อยพี่จะฟินอย่างเงี้ยแหละ
พี่จะร้องไห้ ขอบใจแซกมากนะ ที่พาพี่มากินอาหาร
เดี๋ยวผมลองท้องปลาก่อนดีกว่า อืม ครับผม ท้องปลา
อย่าลืมวาซาบิเยอะๆนะ ผมผสมเข้าไปแล้วครับ
ยังไม่เห็น หนูใส่ใส่ดีๆแล้วมันจะฟินมาก
ยกเลยปุ๊บเลยทีเดียว เชื่อพี่ดิ
แล้วน้องจะซึ้งกับพี่ กินของอร่อยต้องซึ้งด้วยกันต้องฟิน

ไหร่มันก็ไม่ขึ้นอันนี้แสดงว่าเป็นของดี
เลยไข่หอยเม่นนี่แหละของแพงนี่จะบอกให้
มัน มันได้มัน มันมันหวานหวานไหมครับ
อะต่อไป นี่แซลมอนโรลอยู่นี่ แซลมอนโรล ครับผมสบายใจสบายใจ
เนื้อข้าวเขาอะที่เขาปั้นอร่อยแล้วก็เนื้อปลามีไข่กุ้งโรย
ทานเล่นได้แล้ว ไม่แพงนะครับกระบะนี้โอเคเลยนะคุ้ม
เก้าเก้าเก้า อืม มาต่อที่กับเมนูสุดท้ายครับ
ครับ เทมากิซูชิซูชิทำเองจ้า
กับเซ็ตเทมากิซูชิมาพร้อมวัตถุดิบสดใหม่ในกล่อง
ไม่ว่าจะเป็นแซลมอนทูน่าหอยเชลปูอัด
พร้อมข้าวซูชิและสาหร่ายให้คุณเลือกหยิบใส่ตามใจชอบ
รับประกันความโดนใจครับ
ทางร้านเขาบอกว่าอยากให้เราได้ฟิล
อยากได้ feel ด้วย และอีก อย่างหนึ่งที่พี่ทราบมาแล้วก็คือแบบห่อ เอง
สั่งชุดนี้เอากลับบ้านได้ด้วยและให้ลูกค้าไปห่อเอง
ครับผม เนาะอันนี้ก็ดีนะ มีอะไรบ้างครับในกระบะ
คือข้าวญี่ปุ่น แตงกวานะหอยเชลล์กุ้ง ปูอัดมายองเนสทูน่าอะโว ข้าวญี่ปุ่น
แซลมอนไข่หวานน้ำจิ้มก็มีสามอย่างด้วยกัน
เขาก็มีซอสหวานนะครับอย่างที่สองครับซอสสไปซี่ครับ
ส่วนผสมนะครับก็จะมีซอสศรีราชา น้ำผึ้งมายองเนสโคชูจัง
ส่วนซอสไดเกียวนะครับก็จะมีส่วนผสมของมิรินมิโซะแล้วก็น้ำตาลครับผม
ต่อไปเป็นการห่อแล้ว นี่เริ่มห่อกันแล้วครับ ครับผม
พี่ก็ไม่เคยทำนะ ก็ลองทำดูแค่นั้นเองเนี่ยนี่ข้าว วางไป อ่าแปะแปะแปะแปะ
ต่อไปแล้วก็เลือกหน้าที่อยากกินเลยเอานี่ก่อนเลยกันแตงกวา
ไหมต่อไปก็เป็นอะไรฮะปลา ปลาทูน่าใส่เข้าไป แล้วก็นี่อะไรฮะ นี่ไงปูอัดมายองเนส นี่ทูน่า ครับผม ปูอัดมายองเนส ครับผม
พอเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บแล้วก็น้ำจิ้มเลือกน้ำจิ้มแล้ว หวานแล้ว อ่า
ชอบกินไข่หวานครับ ไข่หวาน เอาใส่ไปน้อง
หวานใส่ไป อ่าปลาแซลมอน กินกินนะครับผมปลา นะครับผมนี่ครับ
อ่ากินปลาเยอะพอจิ้มยัง อ้าวจิ้มเนี่ย ยังเลยครับ

โอ้โหอร่อยมากเลยนะฮะสุดยอดมากเลยนะครับ
สำหรับร้านนี้ บอกเลยว่าห้ามพลาดทุกเมนูครับ
ท่านผู้ชมครับและร้านโดนในวันนี้นะครับ
โนมิโมโนอิซากายะครับผมบอกได้เลยว่าอร่อยเฉียบ เป็นไงบ้าง
ครับพี่นุ้ยอิ่มยังครับ อิ่มมากครับน้องแซคครับ
บอกเลย ทำอะไรอีกครับ แต่อิ่มก็ยังกลับไม่ได้นะครับ เพราะว่าต่อไปนะครับเราจะต้องทำภารกิจตลบหลังครัวรัวตะหลิวครับ เพื่อ

ไปดูกติกากันดีกว่าครับ เอาไป ทางนู้น ภารกิจในวันนี้มีชื่อว่าโอไฮโยโชว์ให้ที่รักดู
จากวัตถุดิบที่เป็นอาหารญี่ปุ่น
โดยอาหารต้องมีแรงบันดาลใจจากโจทย์ว่า
เมนูนี้พี่มอบให้ที่รัก

หากทั้งคู่สามารถทำเมนูนี้ได้ออกมาถูกใจ
คุณก้องเจ้าของร้านคุณผู้ชม
ก็จะได้รับโปรโมชั่นสุดพิเศษ
เฉพาะรายการของเราเท่านั้นครับผม
เป็นไงครับฟังกฎิกาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกได้เลยว่าภารกิจครั้งนี้นะครับ

เหมาะสำหรับพี่นุ้ยมากๆเลยนะครับ

เพราะว่าภารกิจครั้งนี้เหมาะสำหรับคู่รัก
โอ้ คู่รักตักนุ้ย

เขาบอกแม่น้ำยังแยกสายไผ่ยังแยกกอตะกร้อยังแยกวงสงยังแยกวัด
ผัดยังแยกห่อสตอยังแยกฝักแต่ไม่มีคำว่าตักแยกจากนุ้ย
พี่ตั๊กบอกมาว่าอยากกินเค้กพ่ออยากกินเค้ก
เพราะฉะนั้นจะทำเป็นเค้กซูชิ

แค่ตักข้าวขึ้นมาแค่นี้เหรอ?

นี่ กดลงไป

ใกล้แล้วเลย ครับ ใกล้แล้ว

เดี๋ยวสิยังไม่ได้ตกแต่งหน้าเค้กเลย

คนอื่นนี่คีบเลยเนี่ย เหมือนเด็กๆเราไม่ค่อยได้เล่น

โรยดิโรย โรยโรย โรยไม่ธรรมดา โอเคไหม เอ อ ไม่ธรรมดา
และนี่คือหัวใจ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

ยึดหลักหัวใจเอาไว้ขาสองขายึดหลักหัวใจปักเอาไว้ที่เราสองคน กัดคำแรกก็แทบจะ โอ้โหพูดไปพูด

ฟังคอนเซ็ปต์แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ

ผ่านครับ ผ่านครับ ผ่านครับ

โปรโมชั่นคืออะไรครับ

ก็เป็นตัวเทมากิซูชิเซตนะครับ
สำหรับลูกค้าห้าท่านแรกที่บอกว่ามาจากรายการกินล้างบางครับ

มาเลยรีบมา เลย รีบ มาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็สำหรับหน้าตาที่ผมบอกว่ามันผ่านครับ ครับ

ผมคงต้องฝากไปให้ทางพี่ตั๊กได้ชิมนะครับ

วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณอาร์ตมากเลยนะครับ

เกียรติมาร่วมกิจกรรมดีนะครับผม

ที่ให้เรามากินล้างบางที่ร้านเนี่ยนะ

นะครับ พี่นุ้ยครับเป็นไงบ้างครับมากินล้างบางวันนี้ครับ
บอกน้องแซคตรงเลยวันนี้พี่นุ้ยอิ่มทั้งมุกจุกทั้งอาหารเลยครับ

กินกระหน่ำขนาดนี้กินล้างบางขนาดนี้
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่นุ้ยเชิญยิ้มมากเลยนะครับ

รายการกินล้างบางนะครับผม

และในครั้งหน้านะครับท่านผู้ชมครับผมจะไปกินล้างบางที่ไหนนะครับ
และแขกรับเชิญจะเป็นใครอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม

ใน กินล้างบาง
และวันนี้นะครับเวลาหมดลงไปแล้วนะครับพวกเราสองคนลาไปก่อน

แม่ ร้านโดนประจำวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม
พอจะโดนใจใครบ้างไหม
แต่สำหรับเจ้าแซคและพี่นุ้ยแล้วโดนใจกันไปเต็ม
ลามไปโดนใจภรรยาอีกด้วย
โอ้โหเพราะทางร้านคำนึงถึงความอร่อยด้วยวัตถุดิบต้องสดใหม่
และบรรยากาศก็เหมือนอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นแบบนี้
รับรองว่าโดนใจทุกคนแน่นอน
เปิดวันจันทร์พุธพฤหัสและศุกร์เวลาสี่โมงเย็นถึงห้าทุ่ม
วันเสาร์วันอาทิตย์เวลาสิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่ม
ในวันนี้ทั้งสองหนุ่มน้องแซคกับพี่นุ้ยก็ได้ล้างบางสามร้านเด็ดดังโดน
ทั้งสิ้นจำนวนสิบเก้าเมนู
ครั้งหน้าเรามาดูกันว่าแซ็คจะไปล้างบางที่ไหนกับใคร
แล้วพบกันครับ

วันนี้เรามาย่านภาษีเจริญครับผมวันนี้

ผมรักก็คุกได้ผมรักก็คุกได้นี่ไม่ได้โม้นะ กินล้างบาง